คุณผู้ชมบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะสสวันคุณวันอยู่บำรุงสส
พักเพื่อไทยเขตบางบอน ทนายทนายภัยศาล อยู่เขตบางบอน ครับ
หมอปลาสามคนนี้ลงพื้นที่ที่วัดแห่งหนึ่งย่านบางบอน
หลายคนบอกเอ๊ะมันเป็นการรวมทีมที่แปลก
เหมือนกันหมอปลากับสอสอไปลงไปทำไมอ่า
มันมีประเด็นเรื่องที่ชาวบ้านเขามาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ว่าถูกวัดไล่ที่ แต่เรื่องราวเนี่ยโอ้มันหลายอย่างมาก ครับ
หมอปลาก็เลยต้องมาเอี่ยวด้วยแต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงที่สองฝ่าย
คือวัดกับชาวบ้านเผชิญหน้ากันก่อนค่ะ
มีหมายปิดบังคับคดีมาแล้ววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย ให้โอกาสเธอตั้งกี่ปี
อีกปีนึงมันก็หมดสัญญาแล้วหลวงพ่ออยู่ร่วมกันไม่ได้เหรอ

พูดอย่างนั้นกันนะ ลุงอยู่เฉยๆก่อนครับ คนมันเยอะไงเจ้าวาด ท่านสุภาพท่านเป็นพระสุภาพหน่อย สำรวมหน่อยค่ะสำรวม สุภาพหน่อยท่านสำรวมสำรวม
สำรวมหน่อยชาวบ้านเดือดร้อนเป็นร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในผ้าเหลืองสำรวมหน่อยค่ะอยู่ในผ้าเหลืองผมพูดกับท่าน

หลวงพ่อรูปนี้นะคะคือเจ้าอาวาสวัดแก้วภัยทูลอยู่เขตบางบอน
ส่วนฝั่งชาวบ้านเนี่ยนำทีมนะคะโดยหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์และในวันอยู่บำรุงสสเขตบางบอนพักเพื่อไทยนะคะ
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเนี่ยเป็นชาวบ้านซอยนายเหรียญค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ชาวบ้านในพื้นที่คุณตุ๊กตา
เธอเล่าให้ฟังว่าตรงนี้เป็นพื้นที่พิพาทที่ดินผืนนี้ ที่วัดตั้งอยู่เนี่ย
เป็นที่ดินขนาดกว่าสามไร่มีวัดมีบ้านพักอยู่สิบเอ็ดหลังคาเรือน
ผู้พักอาศัยกว่าห้าสิบคนที่ดินตรงนี้เจ้าของคือนายประโยงกรยาศัย
ซึ่งเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชื่อหลังโฉนดที่ดินคือชื่อเขา
ต่อมาผู้จัดการมรดกของเจ้าของที่ดินก็คือภรรยาก็คือนางประพา
วัดเนี่ยมาบอกว่านางประพาเนี่ยมอบพินัยกรรมที่ดินให้แก่วัดแก้วไพฑูรย์แล้วปี สองพันห้า
ชาวบ้านบอกโอ้โหหมอปลาต้องมาเลยเพราะว่าวิญญาณของนางประพาต้องเฮียนมาก
แน่ตายปีห้าสิบแต่มามอบพินัยกรรมให้วัดได้ในปีห้าหนึ่ง
เรื่องนี้แหละก็เลยเป็นเรื่องร้องเรียน
ชาวบ้านบอกคุณมาไล่ที่ชาวบ้านได้ยังไงมันยังไม่มีการเจรจากันเลย
พอมาพูดคุยเจ้าอาวาสก็ไล่ไม่ยอมคุยด้วย
จนกระทั่งทนายความวัดเนี่ยให้ชาวบ้านทำหนังสือสัญญาไปไกล่เกลี่ยชั้นศาล
แล้วให้เปลี่ยนชื่อหลังโฉนดเป็นของวัดให้ชาวบ้านอยู่
แต่กลายเป็นว่าถ้าชาวบ้านจะอยู่ต้องเสียเงินให้ค่ะ
ต้องเสียเงินตารางวานละหนึ่งบาทเหมือนเช่าอะ
ถ้าต้องการเสาไฟต้นละสองแสนจ่ายมา
เรื่องนี้ผ่านมาสองปีแล้วชื่อหลังโฉนดที่ดินตอนนี้ยังเป็นชื่อของนางประพา
ซึ่งก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วอยู่เลย
ทนายภัยศาลบอกว่าที่มาเนี่ยต้องการมาคุยอย่างสันตินะ
ไม่ได้มาสร้างความขัดแย้งอยากให้วัดกับชาวบ้านอยู่ร่วมกันได้
แต่สารมีคำสั่งออกมาแบบนี้ค่ะ
พฤศจิกายนให้ลื้อถอน
ชาวบ้านเขาก็เอาแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เลยอยากจะมาถามเจ้าวาดว่าทำไมท่านถึงอยากได้ที่ดินผืนนี้เหรอ

ที่ตรงนี้ห่างจากวัดเป็นสิบกิโล
วัดก็ไม่ได้จะขยายจะทำกิจการอะไร
ขอความเห็นใจให้ชาวบ้านเขาอยู่อาศัยกันไม่ได้เหรอ
เขาอยู่กันมาตั้งนานแล้วอยู่กันตั้งห้าสิบกว่าชีวิตเนี่ย

บางคนก็เด็กบางคนก็พิการบางคนไม่มีที่ไป
พอคุยกับวัยยาวัชกรวัดก็บอก
ที่ตรงนี้จะเอาไปทำเป็นที่ว่างให้มีคนเช่า
แล้วถ้างั้นขอเป็นผู้เช่ารายเดิมได้ไหม

เจ้าวาดบอกว่าขอประชุมก่อนก็แล้วกัน

จะให้กองบังคับการป้องกันปรับรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบมาตรวจสอบ

วัดฟ้องขับไล่ที่ชาวบ้านทำไม อืม ส่วนหลังโฉนดเนี่ยยังไม่ได้ระบุว่าเป็นธรณีสงฆ์นะยังเป็นชื่อของผู้จัดการมรดกคนเดิมนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่กระทรวงนะ ฉะนั้นเสร็จเนี่ยการทำสัญญาใดๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาไปขอน้ำขอไฟไม่ได้ นะครับมันก็ต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนตรงนี้ยังไม่สรุปฮะ

ผมก็ทำคำร้องขอยกเลิกคำบังคับได้

แต่ตัวทางวัดเนี่ยได้โฉนดปีห้าหนึ่ง

คือวัดนะฮะนี่วัดนะฮะเป็นองค์กรเอ่อเป็นนิติบุคคลนะฮะเป็นสาธารณประโยชน์นะ
ไม่ใช่เอกชนที่มาหากำไรนะอันนี้ก็อยากให้เห็นใจชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านตามดำแต่เหนืออื่นใดเนี่ยถ้าสรุปกันไม่ได้
ทนายภัยศาลบอกจุดสำคัญก็คือว่าชื่อหลังโฉนดที่ดินเนี่ย
ยังเป็นชื่อผู้จัดการมรดกคนเดิมอยู่
คือนางประพาที่เขาเสียชีวิตไปแล้วไง
แล้วทางวัดจะมาบอกว่าเป็นที่ดินของวัด
โดยมีการมอบเป็นมรดกหลังเขาเสียชีวิตปีนึงเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงจะขอให้ตรวจสอบย้อนหลังอะไรประมาณอย่างนี้ด้วย
วันนี้ชาวบ้านเลยเรียกหมอปลามาด้วย
บอกเอ๊ะวิญญาณคุณประพาเขาเฮียนเหรอหรือยังไงทำไมเขาถึงมามอบโฉนดได้

เข้ามาวัดนี้เหยียบเข้ามาปุ๊บรู้เลยวัดนี้เขาเลี้ยงผี
แต่เขาไม่เลี้ยงคนอ๋อเล่นคำเล่นคำครับ
เลี้ยงผีแต่ไม่เลี้ยงคนเห็นได้จากวัดอะ
ไล่คนเป็นออกจากพื้นที่พิพาททั้งที่ผืนดินแปลงนี้เนี่ย
ก็ไม่ใช่สมบัติของวัดครับถ้าคนถ้าชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนอะ
เขาจะมาเช่าอยู่เหรอเขาก็ไม่อยู่หรอกแต่เนี่ยเขาไม่มีที่ไป
แล้วพอเข้ามาในวัดนี้วัดนี้มีการเลี้ยงผีนะฮะ
แต่ไม่รู้จักเลี้ยงคนมีชีวิต
เลี้ยงคนมีชีวิตก็หมายความว่าตอนนี้ก็มีการขับไล่คนมีชีวิตออกจากพื้นที่
ตรงนั้นซึ่งมันห่างจากวัดตั้งสิบกิโลเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าวัดเนี่ยจะเอาที่ตรงนั้นทำพระแสงอะไร

แต่วันนี้อ้างว่าจะให้ผู้อยู่รายใหม่
ผมถามว่าแล้วผู้อยู่รายเก่าเนี่ยมันไม่ใช่คนเหรอ

มันก็มันก็คือคนและที่สำคัญมันเป็นคนที่ไม่มีที่ไป
แต่วัดห่างตั้งสิบกิโล มึงจะยกที่แปลงนั้นมาที่วัดเหรอ
แต่มึงเลี้ยงผีมึงสร้างสารให้ผีอยู่เพื่ออะไรอะ
ก็เพื่อมึงมาหลอกลวงคนให้มากราบไหว้สารผี
แต่ไอ้คนมีชีวิตอยู่มึงกลับไม่เมตตา
แต่กลับไปเมตตากับสัมภเวสี
เพราะสัมภเวสีหาเงินหาทองให้พวกไงไว้ให้ดูกัน
เป็นคนนะมันต้องเมตตาครับ

และที่สำคัญก็ไม่ใช่สมบัติของคุณ
ที่คุณไปขายที่ขายทำมาสร้างวัดชาวบ้านทั้งนั้นแหละครับ
ถึงเวลาชาวบ้านเดือดร้อนให้นึกถึงชาวบ้าน
ก่อนคุณจะบวชเนี่ย ศีลคุณท่องครบหรือเปล่า
อย่าไปยึดติดกับตำแหน่งอย่ายึดติดกับนักธุรกิจ

ก็สอนคนไม่ใช่เหรอมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ

สอนแล้วทำไม่ได้อะฮะไม่ต้องสอน
ด้านในวันนะคะสสพักเพื่อไทยเขตบางบอนก็บอกว่า
พื้นที่ตรงนี้อยู่ในความดูแลของเขา

ซึ่งหลังจากที่ได้เจรจากับวัยยาวัชกรของวัด
ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแบบนี้นะคะว่า
จะยืดเวลาให้ชาวบ้านได้อยู่ต่ออีกสองปี
แต่ที่ดินยังคงเป็นของวัดค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะส่งทีมงานเข้ามาตรวจสอบ
ว่าการหารือนี้เป็นไปตามข้อตกลงหรือเปล่า
คือที่ดินของวัดมันก็คือที่ธรณีสงฆ์

คือทุกสิ่งทุกอย่างของวัดไม่ใช่ของเจ้าวาดนะฮะ

มันคือสมบัติของวัดซึ่งวัดเนี่ยจะมีสถานะเป็นนิติบุคคล

ก็ควรจะใช้ประโยชน์ในการเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร

ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าทางวัดต้องการมีที่ดิน

มันเป็นสาธารณประโยชน์ของของวัดของใครยังไงแบบไหนไหม
ก็นั่นไงมันจะกลายเป็นการแสวงหากำไรหรืออะไร